ในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เปิดให้ประชาชนเข้าไปแสวงบุญนะครับ
ไปกราบนามัศกาลรอยพระพุทธบาทพลวงที่ยอดเขาคิชกูธ
อำเภอเขาคิชกูธจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ก็จะมีประชาชนมีพุทธศาสนิกชนเดินทางไปเยอะครับ
ไปขอพรทำบุญรอยพระพุทธบาทนะฮะก็เหมือนกับทุกปี
ใช่ไปกันเยอะทุกปีเลย ถูกต้องนะฮะแล้วยิ่งเฉพาะช่วงวันมาคะบูชาวันอังคารที่ผ่านมานะคุณเขียนมาสอน
วันพระใหญ่ ใช่ โอ้โหคนไปทำบุญกันเยอะ
ทีเนี้ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาได้โพสต์คลิปลงใน เฟซบุ๊ก บอกว่าวันนั้นนะครับสิบเก้ากุมภาพันธ์ตรงกับวันมาฆบูชา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเนี่ย
เขาก็ขึ้นไปบนเขาคิชกูฏนะฮะซึ่งผู้คนกำลังสวดมนต์ในช่วงเย็นกันอยู่ เขากับเพื่อนๆนักท่องเที่ยวสักยี่สิบคนก็ไปยืนถ่ายรูปทะเลหมอกที่จุดชมวิว
แล้วท่านผู้ชมไปดูก่อนว่าเขาเห็นอะไรและบันทึกภาพอะไรได้
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว ตรงนั้น เดินแล้ว หยุดแล้ว นั่นเห็นมาแล้ว แกหยุดด้วยเนาะ นั่นยืนแล้ว ไม่เห็น นั่นนั่นนั่นเห็นไหม ของใหญ่มากเลย เดินแล้วตัวใหญ่แล้ว เดินแล้วใช่ไหม ตัวใหญ่แล้ว ของใหญ่มากเลย เดินไปยัง
คลิปนี้เขาติดแฮชแท็กว่าอภินิหารเขาคิชกูล แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้ตัดต่อภาพนะ
ใช่ คุณเข็มมาสอนเห็นเหมือนกันใช่ไหม เหมือนมีคนเดินแล้วก็หายไป ใช่ค่ะ

แต่ผมได้สังเกตเห็นว่ามีสิ่งเคลื่อนไหวอยู่ที่ยอดเขาอีกลูกหนึ่งที่ไกลมาก
ผมได้เห็นเป็นคนแรกแล้วบอกให้เพื่อนดูว่าเหมือนมีพระเดินอยู่บนยอดเขาตัวใหญ่มาก
ทุกคนก็มองไปที่ยอดเขาแล้วก็เห็นอย่างที่ผมบอก
ขนลุกกันทั้งตัวผมยกมือไหว้แล้วพูดว่าสาธุสาธุสาธุ
ทุกคนยืนดูประมาณสามสิบนาทีกว่าแล้วหมอกเริ่มหนาขึ้น
มองไม่เห็นยอดเขานั้นอีกหลังจากนั้นผมกับเพื่อนเพื่อน
ก็ลงมาด้านล่างเพื่อจะกลับบ้าน โอ้โหเนี่ย อันนี้ไม่รวมที่มาถึงที่รถแล้วบอกว่า อืม ค่ะ
ตาร์ทรถไม่ติด เขาบอกเขาเอ่ยปากบอกว่าขอให้สิ่งที่ผมเห็นให้มาเข้าฝันผมด้วยเถอะ
อยากจะรู้ว่าสิ่งที่ปรากฏเนี่ยคืออะไรกันแน่ปรากฏว่าสตาร์ทรถไม่ติดอยู่สองสามครั้ง
ใช่ค่ะน้ำมันก็มีแบตรถก็มีสุดท้ายยกมือไหว้ขอโทษอ้าวสตาร์ทติด
ใช่จนบอกไม่อยากให้เข้าฝันอะไรแล้วสตาร์ทติด
ทีนี้โอ้โหคนก็แบบคืออะไรกันแน่
เพราะว่าคนที่โพสต์คลิปเขาบอกว่าเขาเชื่อว่าที่เห็นคือพระศิวรี
เพราะในมือท่านถือไม้เท้าเหมือนที่ไปปิดทองมา
และล่าสุดครับท่านผู้ชมครับจากคลิปที่ท่านเห็นนะครับมีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อพงศักดิ์ลือชาชาญวิทย์
เขาได้โพสต์เรื่องราวแล้วก็ภาพอีกมุมหนึ่งอีกจุดหนึ่ง
บอกว่าเพื่อนทุกคนที่ได้อ่านเรื่องราวโดยเฉพาะในจันทบุรีบ้านผม
ผมไม่ได้มีเจตนาลบหลู่ความคิดความเชื่อและจิตศรัทธาของท่านใด
จากคลิปที่เป็นข่าวในตอนนี้ผมเห็นสภาพความเป็นจริงหลายครั้งแล้ว
คลิปนี้มั่นใจว่าถูกถ่ายจากสะพานช้างถ่ายไปยังพื้นที่กว้าง
ที่เรียกว่าลานฮอสำหรับฮอลงจอด ถ้ามีหมอกก็จะเห็นภาพเป็นมิติเดียว
ลวงตาเราได้ เห็นพร้อมกันเหมือนกันคิดต่างกันได้
ขอโทษครับที่คิดต่างขอบคุณครับที่เข้าใจ
เรื่องราวจากเขาคิชกูธสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คือเขาบอกว่าที่
ท่านเห็นเนี่ยในคลิปเคลื่อนไหวเนี่ยที่ว่าหมอกลงเยอะและอาจจะเห็นว่าโอ้โหเหมือนอยู่ไกลๆอะ ค่ะแต่จริงไม่ได้ไกลมาก ใช่คือคือกรอบขวามือคือลานจอดฮอ
ซึ่งตรงลานจอดฮอเนี่ยเขาก็มีคนเดินไปเดินมาค่ะนั่นก็คือคนนั่นแหละ
แล้วขนาดของคนที่เดินก็จะเห็นแบบนี้แหละขนาดเท่านี้ไม่ได้โอ้โหรูปร่างใหญ่ผิดปกติอะไร
แต่ในคลิปมันอาจจะหลอกตาใช่ไหมเพราะว่ามีหมอกลงอะไรพวกนี้
ก็เลยเหมือนกับมีพระหรือว่ามีคนตัวใหญ่ที่เดินผ่านไป
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัยก็ บอกเหมือนกัน
อาจารย์ก็ตอบเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่าเป็นเรื่องของภาพมุมยอดเขาฝั่งตรงข้าม
มันก็หลอกตาได้จากสิ่งที่เห็นอะไรแบบนี้
ค่ะ อะ ก็จะได้เข้าใจกัน